เกิดที่เมืองแปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับไปเจอกับหัวขโมยสุดแสบพยายามที่จะมาขโมยเงินคือเศษเงินเศษเหรียญเงินเนี่ยที่มันอยู่ในตู้ซักผ้าที่เขาหยอดเหรียญอะแต่ก็มาบ่อย เจ้าโจรกลุ่มนี้มา มันก็ไม่ กี่สิบ บาทหรอกเนาะ เออ โอ้มาอีก แล้ว เหรอ เฮ้ย
สามครั้งแล้วนะครับ โอ้โหฝากคุณตำรวจด้วยฮะ ดูภาพเหตุการณ์นี้ฮะภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านโชห่วยแห่งหนึ่งในตำบลท่าไข่อำเภอเมืองฉะเชิงเทรานะครับ ฮะ
จับภาพไว้ได้ฮะขณะที่วัยรุ่นหญิงชายกลุ่มนี้เนี่ย
สองคนนี้นะครับขับขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้าร้าน
ทำทีว่าจะมาซักผ้า ก็ทำท่าหยอดตู้ใส่เสื้อผ้าใส่ผงซักฟอกทั่วๆไป
แต่ในจังหวะนั้นเองครับเขาหยิบกุญแจผีที่เตรียมมา
แล้วก็แอบไขเข้าไปในรูกุญแจของตู้หยอดเหรียญ
จากนั้นทำไงต่อ พยายามใช้นิ้วเนี่ยล้วงเข้าไปในช่องใส่เงิน ยังไง
ทำแบบนี้อยู่ประมาณสักสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงอะ
ไอ้ภาพนี้ที่จับได้เนี่ยปรากฏว่าไอ้หัวขโมยกลุ่มนี้ไม่ได้เงินไป
ไม่สามารถสะดอกกุญแจออกมาได้ ไปถามเจ้าของร้านดีกว่า เออโชคดีไป
นางบุภาเรืองเดินเจ้าของร้านเธอเล่าว่า
นี่ครั้งนี้ ครั้งที่สามแล้วนะ แฮตทริกแล้ว โอ้โห
โจรกลุ่มนี้มาแบบกลุ่มเดิมคนเดิม
เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ตอนนั้นคนร้ายก็มาทำทีซักผ้าแบบนี้ประมาณสักตอนห้าทุ่ม
ก็ใช้กุญแจผีนี่แหละไขตรงช่องแผงวงจรไฟฟ้าตู้ที่สาม
ได้เหรียญสิบไปประมาณสี่ร้อยบาท โอ้เยอะนะ
ครั้งที่สองเหตุเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
ที่ผ่านมาสักช่วงเที่ยงคืนเสร็จมากันอีกแล้ว
คราวนี้มาไขกุญแจช่องแผงวงจรไฟฟ้าตู้ที่สอง
ครั้งก่อนเอาตู้ที่สามค่ะครั้งนี้มาเอาตู้ที่สอง
แล้วก็ย้ำไปที่ตู้ที่สามอีกทีด้วย

ครั้งที่สองเนี่ยได้เงินไปประมาณสัก หนึ่งพัน บาท

แล้วพอมาครั้งที่สามครั้งล่าสุดที่ผมให้ดูภาพก่อนหน้านี้ไป
ก็ทำแบบเดิมแต่ครั้งนี้ไม่ได้
คือทางเจ้าของร้านเขาก็ต้องมีวิธีการนะ
ในการที่จะปกป้องทรัพย์สินของเขา
ก็คือก่อนจะปิดร้านก็ไขกุญแจแล้วก็เอาเงินออกมาก่อน

แต่ต้องเข้าใจนะบางทีช่วงกลางคืน

พอล็อกกลับไปที่เดิม
โจรพวกนี้มันก็จะมาย่องเบามาขโมยเหรียญในช่วงกลางคืนนี่แหละ
แต่เจ้าของร้านเขาก็ตั้งกล้องเอาไว้เลยนะ

แล้วก็ตั้งใจเฝ้าดูด้วยช่วงหนึ่ง
กะว่าจะจับให้ได้แบบคาหนังคาเขา

โอ้โหนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
เล่าให้ฟังแบบนี้ก็ฝากไปยังทางเจ้าหน้าที่ด้วย

เพราะว่าไอ้โจรพวกนี้พอยังจับมันไม่ได้เนี่ย

ถ้าครบสิบนี่สะสมแต้มแถมหนึ่งเลยนะ

เอาเหรอนี่คุณเห็นไหมทำไมมันอุกอาจขนาดนี้
เราไม่ถูกจับไม่มีใครแจ้ง เราต้องเป็นหูเป็นตาช่วยกันนะคุณผู้ชม นี่ไง
ถ้าเกิดว่าใครเห็นเหตุการณ์แบบนี้
หรือมีใครไม่ชอบมาพากลเนี่ย
บอกตำรวจเขาเลยในกรณีนี้ก็อยากให้จับให้ได้
ปิดชัดเจนขนาดนี้ตอนนี้ยังจับไม่ได้เลย
นี่เจ้าของร้านเดือดร้อนมากเลยเวลาเจอดึกดึกดื่นนี่ต้องขายเงินเก็บก่อนตลอดเลยอะ คือเรียกว่าเป็นวิธีป้องกันตัวเองไปแล้วกัน ใช่ค่ะ